ชาวเกษตรกรเขาต้องการก็คือฟ้าฝนต้องการน้ำ

นี่ครับการขอฟ้าฝนแบบนี้ด้วยการจุดบ้างไฟ
โอ้โห ไปแล้ว
ดูกันอีกทีนะนับถอยหลัง
จุดแล้ว ไหนอะ

มาแล้วจุดจุดจุดจุดจุด
จวดจวดจวดไปเลย

คุณผู้ชมครับนี่เป็นประเพณีที่น่าตื่นตาตื่นใจจริง
ประเพณีบุญบ้างไฟครับเขาจัดที่ไหน
จริงเขาจัดหลายที่ในภาคอีสานนะ
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือที่จังหวัดยะโสธรครับ
เป็นประเพณีประจำปีที่จัดขึ้นในช่วงเดือน

ซึ่งชาวอีสานจะนิยมจุดบ้างไฟเป็นการถวายให้แก่พญาแถน
ยะโสธรนี่ดังมากเลยนะบ้างไฟเขาอะ
ถูกต้องน้องใบตองมีบ้างฟงบ้างไฟล้านอะไรของเขาด้วยนะ

ฟ้าฝนแล้วอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยฝนมันจะตกต้องตามฤดูกาล
น้ำท่าจะมาการเกษตรจะไม่แรง
นี่พอจุดปั๊บโอ้โห ฝนมาปุ๊บ

โหวิ่งสิรออะไรอ่ะฝนมา
มาเยอะจริงๆเขาบอกว่าพิธีกรรมเนี่ยจัดขึ้นในทุกหมู่บ้านเลยนะแล้ว
ฝนไม่มาบางทีตกหมู่บ้านนึง

ฝนมาปั๊บจริงเนี่ยวิ่งเลยวิ่งแทบไม่ทัน
เขาบอกว่าจุดเมื่อตอนสิบโมง
โอ้โหสี่โมงเย็นมาแล้ว

จริงก่อนที่จะสี่โมงเย็นนะ
ฟ้าฝนมันเริ่มมาแล้วเมฆเริ่มก่อตัว
แล้วมาตกหนักแบบนี้ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็น
โอ้โหชาวบ้านตื่นตาตื่นใจยกมือสาธุสาธุบ้างไฟได้ผล

มันเหมือนกับเป็นการแบบว่าไป กล่าวเตือนฟ้าฝน

พญาแถนเขาจะได้รับรู้อ๋อใช่ใช่
ถึงเวลาหน้าฝนก็จะได้ปล่อยได้ปล่อยวอเทอร์

เออเป็นไปตามคำขอของชาวบ้านเขา

ใช่ไหมเมื่อกี้เราก็เห็นบรรยากาศอยู่
มันก็เป็นเรื่องราวพิธีกรรมความเชื่อของเขา